ของสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งอยู่ที่สวนพึ่งราชบุรี
มาดูดวงให้นะบอกว่าโอ้โหที่บ้านนี่แย่เลยพ่อก็ป่วยติดเตียง
มีเคราะห์มีกรรมแบบนู้นแบบนี้ตายไปตกนรกแน่
ต้องทำบุญ สร้างช่อฟ้ายกช่อฟ้าสร้างวิหารพระนอน

เธอก็ถวายเงินไปก่อนเลยห้าแสนขาดอยู่ยังขาดอยู่
เธออ้างว่ามีแม่ชีที่สำนักสงฆ์มาทวงถึงบ้าน
ชีก็อ้างว่าเป็นร่างทรงอะไรก็ไม่รู้
สุดท้ายเธอก็เลยโอนให้ก็โอนให้โอนให้อีกหกแสน
บัญชีที่โอนไปเป็นชื่อนายนะ
แต่เป็นชื่อนายที่เหมือนกับชื่อของหลวงพ่อเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์
สรุปให้ไปล้านหนึ่ง ผ่านมาปีนึง
บอกไหนส่งความคืบหน้ามาให้ดูหน่อยซิ
วิหงวิหารช่อฟงช่อฟ้าที่ยกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยฮะ
ยังไม่มีอะไรขึ้นเลยให้เห็นเป็นรูปธรรมเลย

ค่ะ ก็คิดว่าเออถูกหลอกแน่
หมอปลาเนี่ยเมื่อวานนี้พามาที่สำนักสงฆ์เลยนะฮะมาหาเจ้าสำนักสงฆ์ห้วยน้ำหนักอยู่ที่อำเภอสวนพึ่งจังหวัดรัชบุรี
พระครูประหลัดประพลนศักดิ์ ซึ่งก็เป็นเจ้าอาวาสวัดชัดป่าหวายด้วยนะ
มาสร้างสำนักสงฆ์ตรงนี้อีก มาเจอแม่ชงแม่ชีด้วยที่ไปทวงเงินถึงบ้าน เขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง
พระก็บอกไม่รู้เรื่องบอกว่าเอาเงินส่วนหนึ่งที่ได้มาเนี่ยส่วนหนึ่งก็ให้ช่างไปละห้าแสนกว่าบาท
นี่ถูกขโมยเนี่ยขึ้นสำนักสงฆ์มาขโมยเงินไปอีกสี่แสน
ส่วนแม่ชีอะไรไปอ้างเป็นร่างทรงไปทวงเงินถึงบ้านอัตมาไม่รู้เรื่อง
เมื่อวานก็เลยนัดกันว่าเอาอย่างนี้ถ้าอาตมาถ้าหลวงพ่อเนี่ยจะแสดงความบริสุทธิ์ใจเนี่ย
สวนพึ่งได้ไหมเมื่อวานรอกันตั้งนาน ปรากฏว่าหลวงพ่อไม่ไป หลวงพ่อไม่ไปนะฮะ ค่ะ
ล่าสุดความคืบหน้าวันนี้ทางผู้เสียหายแล้วก็ทนายความนะครับ
ตัดสินใจไปที่สพสวนพึ่งอีกรอบนึงแต่คราวนี้ไม่แจ้งความเอาผิดกับแม่ชีแล้ว
บอกขอแจ้งความเอาผิดกับพระเลยพระครูประหลัดประพลศักดิ์
จ้าวาดวัดชัดป่าหวายและเจ้าสำนักสงฆ์ห้วยน้ำหนักฐานช่อโกง
หลอกให้ทำบุญยกช่อฟ้าวิหารพระนอนหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
แต่ยังไม่ได้สร้างอะไรเลยขอเงินคืนก็ไม่ได้
โดยบอกว่าที่ผ่านมาได้คุยกับทางเจ้าอาวาสรูปนี้เพียงคนเดียว
เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าอาวาสจะอ้างว่าไม่รู้เห็นเรื่องนี้
อยากให้ตำรวจเนี่ยสืบสวนขยายผลเกี่ยวกับเรื่องธุรกรรมทางการเงิน
แล้วก็บัญชีของเจ้าอาวาสด้วยนะฮะ
ต้องทำบุญในที่สูง แล้วก็ว่าคือต้องให้พี่ยกช่อฟ้าอย่างเดียว ครับ อืม เมื่อวานเจ้าอาวาสบอกว่าไม่ได้ พูดอย่าง นี้กับพี่ อืม ไม่ได้ พูด พูด ยืนยัน พี่ยืนยัน ว่าพูด แสดงว่าเรื่องนี้ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่พูดไม่ไม่ไม่จริงถูกไหมฮะ ยืนยันว่าพูด
แต่ในส่วนตัวพี่พี่พี่ศรัทธาอย่างนี้เหรอฮะ
ก็คือพี่ก็โดนเหมือนแบบพูดจาหวานล้อมพูดอะไรให้คล้อยตาม
หลักแล้วเนี่ยเป็นตัวเจ้าอาวาสพูดเองหรือว่ากลุ่มแม่ชี
เจ้าอาวาสค่ะ อืม
เพราะเมื่อวานเขาก็โยนกันไปกันมาว่าแม่ชีเป็นคนไปดำเนินการเองแต่

เรื่องว่าพี่ดวงกำลังไม่ดีเนี่ยต้องทำบุญที่สูง ใช่ค่ะ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็
อยากจะให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งแม่ชีด้วย ค่ะ
ไปที่บ้านของแม่ชีนะฮะชื่อแม่ชีสุมาลีที่ทางผู้
หายเขาอ้างว่าบอกว่าเป็นร่างทรงแล้วก็ไปทวงเงินถึงบ้านเขาเนี่ย
แล้วออกอุบายว่ามีกรรมเยอะต้องรีบทำบุญต้องรีบโอนเงินที่เหลือมาให้
วันนี้ไม่เจอใครนะฮะได้เจอเพื่อนบ้านนะครับ
ไม่เห็นมาสองสามวันแล้วเหมือนกันทั้งแม่ชีแล้วก็สามี
เขาเคยชักชวนเราไปไหมพี่ไปทำบุญร่วมกันนะ ไม่เคยไม่เคยเพราะว่าไม่สนิทกัน ไม่เคยเลย อืม ก็ไม่เคยทักเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องอะไรเคยทักไหม
ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยเอ้าเป็นแม่ชีแล้วมาอยู่บ้านแล้วอยู่กับสามีอะไรยังไง
คุณบอมอภิวัตก็เลยไปที่สำนักสงฆ์ห้วยน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ก็ตั้งใจจะไปหาเจ้าอาวาสด้วยนะครับเจ้าสำนักสงฆ์นะครับ
พระครูประหลัดประพลศักดิ์ ไปถึงก็ไม่เจอนะครับ
เจอแต่พระลูกวัดแล้วก็แม่ชีรูปอื่นนะฮะ
คือที่วัดเนี่ยเขาบอกว่าไม่เห็นเจ้าอาวาสตั้งแต่เช้าแล้ว
คือตื่นมาทำวัดกันตอนเช้าก็ไม่เจอแล้ว
ส่วนแม่ชีสุมาลีที่ว่ากับอีกคนนึงชื่อแม่ชีฟ้าเนี่ย
ความจริงทั้งคู่ไม่ได้เป็นแม่ชีแล้ว
ลักษณะเหมือนกับเขาเคยมาถือศิลปฏิบัติธรรมไม่ได้บวชเป็นชี

ส่วนในเรื่องเงินทองต่างทำบงทำบุญอะไรพวกนี้เนี่ย
ทางวัดเขาบอกเขาก็ไม่รู้เห็นว่าเจ้าอาวาสไปเรียกรับเงินอะไรจากใคร
แต่ยืนยันว่าท่านเนี่ยดูดวงได้จริงไม่เคยอวดอ้าง
สำหรับแม่เป็นลูกศิษย์แล้วก็พี่น้องของแม่ที่เป็นลูกศิษย์
ตั้งแต่มาหาหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อไม่เคยเรียกเงินจากใคร
ใคร ถามว่าไอ้เปิดดวงเนี่ยท่านก็แค่นั่งนั่งแล้วก็คุยกับเรา
ไม่ได้เกี่ยวเป็นเป็นอะไรที่ว่าจะไอ้นี่
แล้วก็ไม่เคยที่จะไม่เคยที่จะมาเรียกเงินเรียกทอง
ถามว่าใครมาอยู่วัดเนี่ยถ้าไม่มีกินหรือว่าอะไรท่านให้หมด
คนที่ตายมาขอลงขอน้ำขอข้าวสารท่านก็ให้
ไม่มีความสัมพันธ์อะไรกันฉันชู้สาว
ถ้าคนน่ะนะถ้าเกิดเป็นคนพุทธเป็นศาสนาพุทธ
ถ้าคิดได้แค่นี้ก็อย่าเกิดเป็นศาสนาพุทธเลย
ไม่เจอหลวงพ่อเผื่อหลวงพ่ออยากจะชี้แจงก็บอกทีมข่าวเราได้นะฮะ ค่ะ
หลวงพ่อชื่อพระครูประหลัดประพลชศักดิ์นะฮะอ่า

ใช่เพราะเมื่อวานเหมือนท่านก็ชี้แจงว่าที่ยังสร้างไม่เสร็จ

แล้วเงินบางส่วนก็ถูกขโมยไปสี่แสน
แม่ คือหมอปลาบอกหูตั้งสี่แสน

นี่นะทุกผู้ชมครับเรายังไปสำรวจจุดที่เขาบอกว่า
จะสร้างวิหารพระนอน แล้วต้องยกช่อฟ้าก็ชวนมาทำบุญกันเนี่ยนะครับ
เออวันนี้ตำรวจสภสวนพึ่งมาตรวจสอบด้วยนะฮะ ค่ะ
นี่นะครับสพสวนพึ่งมาตรวจสอบพอดีนะครับ
บอกว่ามาเก็บหลักฐานประกอบสำนวนคดี
อาคารตรงนี้ก็เห็นเป็นโครงลักษณะแบบนี้นะครับ
ส่วนพระครูที่เป็นเจ้าสำนักเนี่ย
เราไม่เจอเราก็เลยติดต่อไปยังพระครูจริยาธรรมานุรักษ์
ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอสวนพึ่งจังหวัดรัชบุรี
ท่านบอกว่าตอนนี้ทราบเหตุการณ์ทั้งหมดและทราบเรื่องแล้ว
คณะสงฆ์ของอำเภออยู่ในระหว่างการเตรียมความพร้อม
เพื่อตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
ตอนนี้ก็สอบถามไปยังพระครูประหลัดประพลชศักดิ์แล้ว
ซึ่งพระครูประหลัดประพลชศักดิ์เนี่ยอ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
แต่ว่าทางสงฆ์เนี่ยบอกว่าก็ต้องสอบกันต่อไป
ขณะเดียวกันหลังจากที่เรื่องนี้ถูกนำเสนอออกไป
ตอนนี้มีผู้เสียหายอีกคนหมอปลาบอกว่าติดต่อมาหาหมอปลานะฮะ ค่ะ
เมื่อวานหมอปลาบอกเอาใครตกเป็นเหยื่อเป็นผู้เสียหายอีก
ลองแจ้งกันเข้ามา คือผู้เสียหายคนนี้บอกว่ายายของเขาเนี่ย ใช่
ไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์นี้
ระหว่างที่ยายปฏิบัติธรรมอยู่พยายามโทรหาเพื่อขอยืมเงิน
แล้วก็เอาไปทำบุญสรุปยายก็เสียไปหลายแสนอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ค่ะงั้น
ก็หมายความว่าน่าจะมีผู้เสียหายหลายคนกรณีเรื่องนี้นะคะ